เวทีจัดไทยรัฐทีวีของเราได้มีการจัดเวทีดีเบตโซเชียลครั้งที่หนึ่งขึ้นมา
ในหัวข้อขจัดคนโกงกินคนรุ่นใหม่เอาอยู่จริงหรือ

เราเชิญนักการเมืองรุ่นใหม่มาทั้งหมดเจ็ดคนเจ็ดพัก

ประเด็นเรื่องของการยืมนาฬิกา

คือต้องบอกว่าทุกคนรอจะพูดประเด็นนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับคนในโซเชียลก็อยากให้ถามประเด็นนี้

ถูกต้องไปฟังบางช่วงบางตอนครับ

เทวดาที่ถูกตั้งขึ้นมาเจ็ดองค์เนี่ยมีอำนาจในการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน

ไม่ได้พูดอย่างนั้นค่ะเก้าองค์นะคะมีมีมีเทวดาอยู่ไม่กี่องค์มีอำนาจตัดสิน
หรือว่ามีผู้ที่อยู่ในสภาเพียงแค่ไม่กี่คนมีอำนาจตัดสิน
เรื่องนั้นไม่เพียงพอเราเชื่อว่า เพราะว่ามันมีระบบเส้นสายเครือข่าย
ระบบหัวระบบอำมาตย์อย่างที่คุณคุณมงคลกิจพูดนั่นแหละ
มันทำให้การปราบปรามการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันมันทำไม่ได้
เพราะว่า ไปไปตรวจตรงไหนก็ติดไปตรวจตรงไหนก็ติดไปตรวจตรงไหนก็ติดไปหมด ใหญ่นะ

มีความเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างมหันในประเทศไทย
ที่คิดว่าการใช้อำนาจเด็ดขาดเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการกำจัดการทุจริตคอร์รัปชัน
อาจจะเกิดจากเราดูเปาบุ้นจิ้นมากเกินไป
เพราะว่าในความเป็นจริง ยิ่งมีอำนาจมากล้นเท่าไหร่ อืม

การที่คาดหวังว่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
จะทำให้เกิดการใสสะอาดกันไปทั้งแผ่นดิน
ถามว่าคุณจำเรื่องนาฬิกาได้ไหมคะ
คุณจำเรื่องอุทยานราชพักษ์ได้ไหมคะ
คุณรู้หรือเปล่าย้อนกลับไปสมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอม

จอมพลสฤษดิ์เมื่อถูกโค่นเมื่อเสียชีวิตไปนะคะ
ตรวจสอบทรัพย์สินมีเงินเป็นพันล้าน
ในขณะที่รับราชการมาตลอดชีวิตนะคะ
ฉันไม่อยากจะเทียบกับผู้นำการทหารคนปัจจุบัน
ที่รับราชการตลอดชีวิตมีทรัพย์สินเยอะมากเหมือนกัน

พรรคพรรคพลังประชารัฐ ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล
และพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกมนตรีกับอีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ช่วยรื้อคดีเรื่องนาฬิกาเพื่อนให้หน่อย ช่วย
ที่คุณว่านี่แหละครับ แล้วให้พวกเราเข้ามาตรวจสอบ
แล้วพวกผมนะครับจะได้เป็นสอสอหรือไม่ได้เป็น
แต่ขอเข้ามาตรวจสอบเลยขอเข้ามาดูในคดีนี้หน่อย
ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์หากสามารถได้เป็นรัฐบาล

อันนี้ผมไม่ทราบครับ อันนี้ผม ไม่ขอพาดพิง ครับว่าอ่า อ่าอ่า ผม
ที่มาของปปชมันอิสระเหมือนชื่อเขาไหม
หากคุณไม่ปล่อยให้ประชาชนมันมีส่วนส่วนร่วมในการคนที่ร่วมตรวจสอบ
แล้วมันจะเป็นยังไงครับวันนี้เนี่ยตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยครับ

เวลาเราบอกว่าเราไม่สามารถให้นาฬิกาได้

ส่วนให้นาฬิกามีมูลค่าหนึ่งล้านบาท
คนที่เป็นรัฐมนตรีไม่ควรจะรับเพราะว่าจะเป็นหนี้บุญคุณกับเขา
สมมุติผมยืมยืมบ้านเพื่อนคนหนึ่งมา ยี่สิบ ปีเนี่ย

ครับ และถ้ามูลค่านั้นเกินที่กฎหมายกำหนด ไว้ เกิน สอง พัน บาท
ก็ถือว่าเป็นการที่ไม่ชอบทำ
คุณกำลังจะหมายถึงว่าถ้ายืมเนี่ยหมายความว่าเป็นหนี้
เป็นหนี้คุณต้องไปกรอกช่องที่คุณเป็นหนี้ถูกไหมฮ

คุณห้ามรับ สินค้าที่มีมูลค่ามากกว่า สามพัน บาท

แต่ต้องถามนะครับว่าสมมุติผมยืมบ้าน

เราจะพูดได้อย่างเต็มปากหรือครับ
ว่าผมไม่ได้มูลค่าตรงนั้นเนี่ยน้อยกว่า สามพัน บาท นั่น
ผมเลยไม่อยากจะเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับกรณี
แต่ผมคิดว่าในหลักเศรษฐศาสตร์เราต้องมาคิดใหม่
ว่าการตีตีมูลค่าทรัพย์สินและสินค้าเนี่ยควรจะเปลี่ยนไหม
การปัญหาทุจริตเนี่ยไม่ควรเป็นข้ออ้างในการรัฐประหาร
แต่ผมก็ไม่อยากให้เราเอาความล้มเหลวของรัฐประหาร

ทำให้เราลดความหนักแน่นในการต่อสู้กับทุจริต
เรื่องมสี่สิบสี่นะฮะที่ทางคอสชเนี่ยเขาออกมสี่สิบสี่มาเพื่อเอื้อ
ต้องใช้คำว่าอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือมสี่สี่ที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ก็คือทางเราเป็นคนส่งเสริมให้คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย
นายกสภามหาวิทยาลัยและบอร์ดและวิสาหกิจและบอร์ดส่วนราชการเนี่ย
ให้ยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้วก็แสดงบัญชีทรัพย์สิน
ออกกฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยสามแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่าสภามหาวิทยาลัย
นายกสภามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาบอกว่ามันยุ่งยากในการ
ก็ไปหลอกอธิการบดีอายุ สี่สิบสี่

พระจอมเกล้า พระจอมเกล้าลาดกระบังอะ
ในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดี

ก็มีอาจารย์มีชัยตบมือเอ่ยอาจารย์พรเพชรเอ่ย

ทั้งบอร์ดกรรมการปฏิรูปกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ผมมองว่าเป็นความล้มเหลวอย่างที่สุดเลย
ระบบของการทุจริตเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่เพียงแต่นักการเมืองนะครับ
ระบบข้าราชการนะครับแต่ไม่ได้หมายความเหมารวมของทุกคนนะครับ
แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยประสบเจอนะครับกับสิ่งที่มันเป็นว่า
ใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาบางเรื่อง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันควรจะลดลงไปบ้างนะครับ
เห็นด้วยน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันที่เราเห็นตรงกันว่า
คือตราบใดถ้ายังใช้ดุลพินิษในการพิจารณาเนี่ยก็ยังคงมีกลไกบางอย่างมาเกี่ยวข้อง
หาพวกกันเพื่อนกันนะครับหาทางให้ช่วยกันให้ได้
อย่างนี้ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ระบบราชการควรจะมีการลดลง
แล้วก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือกระจายอำนาจออกไป
เขาไม่เชื่อสิ่งที่พวกคุณพูดกันว่าคุณคนรุ่นใหม่จะทำได้อะไรคือกระดูกชิ้นโตของการแก้ปัญหาการโกงครับ
เอาจริงผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ

ยังไม่เชื่อว่าเราจะเข้ามาและสามารถปราบโกงได้เลย อืม
ทุกคนพูดเรื่องวิธีการตรวจสอบวิธีการนโยบายในการแก้โกง
แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งฮะการสร้างจริยธรรมการปลูกฝัง
คำถามทั้งบ้านที่ส่งมาคนที่ถามช่วยผมหรือยังในการแก้โกง
สอนลูกสอนหลานสอนที่บ้านยังไงขับรถยังแซงคอขวดอยู่หรือเปล่า

เขาก็จะมีคำถามพ่อทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ทำอย่างนี้ไม่ใช่นะ
เราเป็นรุ่นพ่อแล้วเราอาจจะแบบเฮ้ยก็ทำมาตลอดชีวิตไม่เห็นจะเป็นไรนี่
โดนตำรวจเรียกก็ ยัดเงินไปสิ นิดๆหน่อยๆ
วันนี้ถ้าผู้นำปิดตาข้างหนึ่งบ้างอะไรบ้างผมว่าไม่ได้ชัดเจน
ผู้นำของพรรคพลังท้องถิ่นไทยมีเจตจำนงมีเป้าหมายชัดเจนว่า
วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรตายตัวอย่างเดียวเลยคือเราต้องฟังเสียงประชาชน

วันนี้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมาเลยว่าพรรคบางพรรคมองเสียงของประชาชนเป็นเสียงเล็กๆไม่สนใจ ครับ
วันนี้สิ่งที่เรามองก็คือว่าประชาชนเป็นใหญ่
ประชาชนมีอำนาจในการที่จะเลือกทุกอย่าง
ด้วยกับคุณช่อนะครับแล้วก็เห็นด้วยกับคุณไอติมว่า